พระรูปหนึ่งจากวัดหนองกระทุ่มจังหวัดลบบุรี
อัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก

แล้วก็แบบพูดเป็นแบบสัตว์วาจาเลยว่า

ถูกคนขับไล่ให้ออกจากวัด
ขับไล่มาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว

เคยถูกลอบยิงมาแล้วด้วย
แล้วคนมาขับไล่เนี่ยบางทีเอาอุจจาระมาวาง
อย่างนี้เพื่อขับไล่ให้ออกจากวัด
พระรูปนี้ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร

แต่ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลอีกแบบนึง
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
นขับโดนแจ้งความสารพัดอยากให้ญาติโยมสาธุชนได้รับรู้และกรมพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้มาช่วยตรวจสอบเนื่องจากวัดหนองกระทุ่มหลวงปู่สงวนมรณภาพไปเกือบยี่สิบปีทำไมตั้งเจ้าอาวาสไม่ได้ใครมาอยู่ที่นี่ขับหมด โอ้โ หฮะเนี่ยคลิปเนี้ยก็คือเหมือนกับแบบแสดงสัตว์วาจาเลย
แล้วก็บอกเลยว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งนะคะ
พระรูปนี้นะคะคือพระชะลอธรรมธินโนค่ะ
ก็จุดทูบที่ลานพระอุโบสถในวัดหนองกระทุ่ม

ถูกขับไล่ออกจากวัดเป็นสิบสิบครั้งแล้วทั้ง

แล้วก็บอกว่าช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปหน่อย
ชาวบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เข้าไปตรวจสอบภายในวัดให้ด้วย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเนี่ยทำไมเจ้าอาวาสรูปเก่ามรณภาพไปนานถึงยี่สิบปี
แต่ยังไม่สามารถแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ขึ้นมาแทน
ยืนยันว่าพูดจริงถ้าพูดไม่จริงจับศึกได้เลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะไปที่วัดหนองกระทุ่มนะคะ
ไปถามเรื่องนี้จากพระรูปนี้เลยที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็เปิดเผยว่าอยู่วัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แกล้งตลอดถูกหาเรื่องตลอดถูกขับไล่มาตลอด
ถูกกล่าวหาว่าเป็นพระนักเลงเป็นพระมาเฟีย
เรียกเก็บเงินจากชาวบ้านที่เอาข้าวเปลือกมาตากในวัด
แล้วก็มากล่าวหาว่าไปยักยอกเครื่องลางของขลังอดีตเจ้าอาวาสไปขาย
แต่พระชะลอท่านก็บอกว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดมันไม่จริง
ถูกขับไล่มาเป็นสิบครั้งแล้วก็มีบางครั้งเนี่ยนะมันหนักมากถึงขั้น
เอาอุจจาระมาวางเพื่อไล่ให้ออกจากวัดค่ะ
อาตมามาอยู่ตั้งแต่ปีห้าหก ย้ายจากวัดลานสัก
มาอยู่สังกัดณวัดนครทุ่ม ก็โดนขับโดนหาเรื่องตลอด
เขาก็แจ้งความร้องเรียน กล่าวหาว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระนักเกง
อิทธิพลใครมาตากข้าวในวัด ก็เก็บสวยให้กับกำนันเชนเปรมทอง
วันนั้นมาทั้งทหารตำรวจประหลัด พระมาเต็ม
ตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริง แจ้งความเท็จว่าอาตมา
พระชลอธรรมทินโนยักยอก มีดหลวงพ่อเดิมสามเล่ม หลวงพ่อเล่งหนึ่งเล่ม เป็นเงินหกหมื่น
แจ้งความดำเนินคดีที่อำเภอสะโบด
อาตมาต้องไปขึ้นศาลที่ชัยบาดาลประมาณสามเดือน
ศาลชัยบาดาลยกฟ้อง เพราะอาตมาไม่มีความผิดไม่รู้เรื่อง
อยากให้ไปดู ในเมื่อขอร้องให้ใครช่วยก็ไม่ได้แล้ว
ถ้านี่ไม่เป็นความจริง มาจับอาตมาสึกได้
นี่ก็เลยขอโพสต์เฟส เนี่ยค่ะ ครับ ดุเดือดเหมือนกันนะฮะ
พระชะลอบอกว่าคือนอกจากถูกขับไล่แล้วนะคะนอกจากเอาอุจจาระมาวางเพื่อไล่แล้วเนี่ยนะ
ถูกลอบยิงมาแล้วห้าครั้ง เนี่ยแต่รอดมาได้ตลอดเลย โอ้โห
แล้วก็ถูกรอบยิงเนี่ยในวัดนะ ถูกรอบยิงในวัดเลยอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมีข้อมูลอีกมุมนึงค่ะจากท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะคะ
วัดหนองกระทุ่มพระบุญเกิดจิตนันโทอายุเจ็ดสิบหกปี
ท่านรักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกว่าไม่มีนะ ไม่เคยมีการขับไล่หรือกลั่นแกล้งอะไรกันเลยนะ
เนี่ยค่ะ ชาวบ้านที่ชื่อว่าคุณสมคิดรักดีก็บอกว่าเรื่องกลั่นแกล้งขับไล่เนี่ยไม่มีนะ
ครับ ไม่มีตามที่พระชะลอออกมาบอกอะที่ผ่านมารักษาการเจ้าอาวาสก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยต่างคนต่างอยู่ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เคยไม่เคยกันแกล้งค่ะคือให้อยู่อย่างตามสบาย ให้อยู่อย่างตามสบาย
คือ เนี่ยรักษาการเขาก็ไม่เคยไปยุ่งด้วยเลยเขาก็อยู่ส่วนตัวเขาแต่เขามีแต่เรื่องมา
เรื่องเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่เคยมีใครขับไล่เขาก็หากินของเขาน่ะ
ล้ายว่าเป็นจุดหาเงินเลยอะค่ะเป็นจุดหาเงินวันวันเอาตังมานับ

เกี่ยวกับรักษา คืออาบน้ำมนต์ไล่ผีดูดวง
ที่เขารักษาคนหาบอกว่าคนเป็นง่อยคนเป็นอมภาษณ์รักษาแล้วหายเดินได้เลย

เราก็ไม่เคยไปยุ่งด้วยเลยค่ะเขาอยากทำยังไงก็เรื่องให้เขาทำแต่เขาเป็นยังไงเขาชอบหาแต่เรื่องมาให้ทางเราเรื่อยค่ะ

ที่ก็เป็นคนในพื้นที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นน่ะนะ

ทางรักษาการเจ้าอาวาสท่านก็ยินดีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะ
เรื่องมันจะได้จบอะ แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่พระชะลอพูดนั้น
เป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลย
มันก็ไม่ตรงกันเลยสักเรื่องเดียวนะ โอ้นั่นน่ะสินะคะ